หลังจากที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายนะฮะส่วนที่กำลังกันไปบุกทลายบ่อนพนันที่ภูเก็ตนะฮะ
ได้นักพนันกว่าแปดสิบรายมีเงินหมุนเวียนเป็นล้านทีเดียวครับ
สุดท้ายต้องมีการสั่งย้ายด่วนห้าเสือสองโรงพักทั้งหมดสิบนายเพราะว่าปล่อยให้มีการตั้งบ่อนในพื้นที่
ไปดูคลิปเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปทลายบ่อนกันเลยครับ
นี่ครับเป็นภาพขณะที่มีการปฏิบัติการปิดล้อมจับกลุ่มบ่อนการพนันนะครับของเจ้าหน้าที่กรมการปกครองนะครับ
พนันต่างพยายามจะวิ่งหนีแหละครับแต่ว่าแน่นอนถูกปิดล้อมเอาไว้แล้วก็หนีไม่พ้นนะครับ
ทลายสองบ่อนการพนันใหญ่ๆเลยครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนผ่านศูนย์ดำรงธรรมว่านี่นะ
มีการเปิดบ่อนการพนันพนันโปปั่นหรือชาวบ้านเขาเรียกกันว่าบ่อนกุ้งปลาล่ะครับนะฮะแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะฮะ
แล้วก็นักพนันเข้าไปเสี่ยงโชคกันทั้งวันทั้งคืนไม่ออกมาเลยครับชาวบ้านเขาเห็นเขาก็แจ้งไป
จุดแรกเนี่ยตั้งอยู่ที่ลานกว้างครับหลังตึกแถวย่านพูนผลถนนพูนผลตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ตนะ
พบว่ามีการลักลอบเปิดเป็นบ่อนการพนันโปปั่นนะฮะก็คือน้ำเต้าปูปลาแหละครับนะฮะ
เขาเรียกว่ากุ้งปลาแมงดาดอกไม้มีการล้อมรั้วด้วยสังกษี
แล้วก็ปิดบังสายตาคนทั่วไปซึ่งจะมีการเฝ้าประตูกันตลอด
มีคนดูต้นทางให้นะฮะนะฮะการบุกเข้าไปที่นี่เนี่ย
ไปจับกลุ่มนักพนันได้เป็นชายหญิงรวมสี่สิบห้าคนของกลางเงินหกหมื่นกว่าบาท
ทองคำอีกหนึ่งบาทนะแล้วก็มีชิปแทนเงินสดอีกจำนวนหนึ่งครับ
จุดแรกไปจุดที่สองครับทลายกันต่ออยู่ที่ใกล้กับสี่แยกเขาล้าน
ในพื้นที่หมู่หนึ่งนะฮะตำบลศรีสุนทรอำเภอทะหลาง
ลักลอบมีการเปิดบ่อนพนันโปปั่นเช่นเดียวกันนะครับมีรั้วสังกษีกั้นเอาไว้
สามารถจับกลุ่มได้จุดนี้ครับนักพนันชายหญิงสี่สิบสองคน
ของกลางนะฮะก็เป็นเงินในบ่อนนี้หกหมื่นสี่พันกว่าบาท
แล้วก็เงินสดในรถยนต์อีกคันหนึ่งในรถคันนี้นะฮะ
มีเงินกว่าหนึ่งล้านบาทซุกซ่อนอยู่ครับค่ะนะฮะ
แล้วมีเงินหมุนเวียนในบัญชีอีกหนึ่งล้านกว่าบาททีเดียวครับที่นี่นะฮะ
สุดท้ายทั้งสองที่สองพื้นที่สองบ่อนนี้
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหานักพนันได้ทั้งหมดแปดสิบเจ็ดราย
พร้อมของกลางแล้วก็ดำเนินคดีในข้อหารร่วมกันลักลอบ
จัดให้มีการเล่นการพนันและฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินเพราะว่าเขาห้ามรวมกลุ่มกันนั่นเองนะครับ
ทางด้านภูมิในการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองนะครับ
นายรณรงค์ทิพย์สิรินะครับบอกว่าบ่อนพนันทั้งสองแห่งเนี่ยที่จับกลุ่มไปเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
เคยเปิดเป็นบ่อนพนันมาแล้วมันนานมากแล้วด้วยค่ะชาวบ้านในพื้นที่เขารู้กันดีเขาเดือดร้อน
เพราะมันมีคนเข้าคนออกเยอะมากนะฮะก็เลยมีการร้องเรียนไปนะ
เคยร้องเรียนผ่านสื่อไปแล้วเป็นข่าวใหญ่โตบ่อนก็ปิดไปชั่วคราวแต่พอเรื่องเงียบอะ
กลับมาเปิดซ้ำอีกในจุดเดิมนี่แหละครับนะฮะล่าสุดวันนี้พลตำรวจตรีรุ่งโรจน์
ถากูลปุญญสิรินะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตก็ลงดาบเลยครับ
นี่ตามที่ปรากฏบนหน้าจอมีคำสั่งย้ายห้าเสือของสองโรงพักก็คือ
สพเมืองภูเก็ตกับสพทหลางครับรวมสิบนายนะฮะ
ตั้งแต่ระดับผู้กำกับการสถานีรองผู้กำกับการป้องกันและปราบราม
รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสารวัตรป้องกันปราบปราม
และสารวัตรสืบสวนสอบสวนไปช่วยราชการรายชื่อตามที่ปรากฏบนหน้าจอ
นะไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
พร้อมตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงต่อไปครับ
เรียกได้ว่าเอาจริงจับจริงแล้วก็ย้ายจริง นะคะ ใช่ครับ